เรื่องของนกแอร์วันนี้ยังคงต้องติดตามกันต่อนะครับ
แล้วก็ล้อกันมาจากพาดหัวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐในวันนี้ด้วย
เขาบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของปีชงหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเพราะว่า สาม ผู้บริหารนกแอร์
ปีนี้เกิดปีขานตรงกันแล้วก็ว่าจะชวนกันไปทำบุญอยู่
เพราะว่าที่ผ่านมาเกิดความวุ่นวายกับนกแอร์พอสมควรนะครับ

แล้วก็เกิดความวุ่นวายผู้โดยสารได้รับผลกระทบ
ทำการบินตามมาตรฐานของสากล
ส่วนเรื่องของการสอบสวนนักบิน
คาดว่าจะได้ข้อสรุปสัปดาห์นี้ครับ
แถลงข่าวผลการสอบสวนนักบินที่เข้าข่าย

กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวันวาเลนไทน์เนี่ยนะครับ
ส่วนอีกห้าคนที่เหลืออยู่ระหว่างการสอบสวน
ว่าจะแล้วเสร็จภายในสองวันนี้
ผู้จัดการแผนกรักษามาตรฐานการบินออกจากบริษัท

ตลอดทั้งการทำงานก็เคยพบกันเพียงสองครั้ง
ส่วนการที่นายสานิตระบุว่าจะฟ้องร้องทางกฎหมาย
คนที่จนตรอกจะพูดอะไรก็ได้นะครับ
เวลาคนถูกให้ออก
แล้วมันจนตรอกเนี่ยพูดอะไรก็ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเองก็ขอให้อภัยเขาบ้างบ้างด้วย

พี่ไม่ได้มีอะไรเขานะฮะไม่ได้ทะเลาะกันนะฮะ
ในชีวิตเจอกันสองหน
ครั้งแรกเจอกันบนเครื่องบินก็ถ่ายรูป
และที่สองที่บอกว่าต่อยมันไม่ได้ต่อยจริงหรอกครับ
มาเรียกไปแอบสูบบุหรี่ด้วยกันแล้วก็คุยปัญหา
แต่มันวิธีการมันก็ฟึดฟัดฟึดฟัด
ทำการบินตามมาตรฐานขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ
และมีจำนวนเพียงพอกับเส้นทางบินที่ให้บริการในปัจจุบัน
และไม่มีนักบินที่มีชั่วโมงบินเกินกำหนด
ส่วนการจะอนุญาตให้นักบินทำการบินได้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
ไม่ใช่ผู้บริหารสายการบินนะครับ

ส่งผลกระทบต่อผู้โดยสารประมาณ สามพัน คน
ตอนนี้จ่ายเงินชดเชยแล้วประมาณร้อยละสี่สิบ

ไม่กระทบกับความเชื่อมั่นผู้โดยสาร

ยังอยู่ระดับใกล้เคียงกับปกติที่ร้อยละแปดสิบครับ

นายสนองมิ่งเจริญเรียกร้องให้ภาครัฐจัดตั้งสภาวิชาชีพนักบิน
เพื่อเป็นองค์กรกลางในการแก้ปัญหาเมื่อเกิดข้อพิพาทระหว่างนักบินกับนายจ้าง
รวมทั้งองค์กรนี้จะดูแลและควบคุมความประพฤตินักบิน
ให้เป็นไปตามจัญญาบันในการประกอบวิชาชีพอีกด้วย
ส่วนข้อพิพาทระหว่างนักบินของสายการบินนกแอร์กับบริษัท
ทั้งสองฝ่ายให้ข้อมูลขัดแย้งกันต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายครับ
ซึ่งทางสมาคมนักบินไทยได้จัดหาทนายความช่วยเหลือนักบินนกแอร์ทั้ง เจ็ด คน
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมต่อไปแล้วนะครับ
ซึ่งวันนี้นะคะสายการบินนกแอร์เปิดให้บริการตามปกติทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบ เที่ยวบิน
แต่บางเส้นทางจะส่งต่อผู้โดยสารให้สายการบินพันธมิตรรวม สิบสอง เที่ยวบิน
แบ่งเป็นสายการบินนกสกู๊ตในเส้นทางเชียงใหม่ สี่ เที่ยวบิน
ไทยไลออนแอร์ในเส้นทางหาดใหญ่ สี่ เที่ยวบิน
อุดรธานี สอง เที่ยวบิน เชียงใหม่ สอง เที่ยวบิน รวมทั้งหมด สิบสอง เที่ยวบิน
จากการตรวจสอบพบว่าสายการบินนกแอร์ได้แจ้งขอโอนย้ายผู้โดยสาร
ไปสายการบินพันธมิตรกับสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
ต่อเนื่องไปจนถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ เฉลี่ยวันละ สิบ เที่ยวบิน
จากการที่นักบินบางส่วนยังอยู่ระหว่างการสอบสวน
โดยได้แจ้งการปรับเปลี่ยนเที่ยวบินให้ผู้โดยสารรับทราบทั้งหมดแล้วค่ะ